คุณผู้ชมคะพูดถึงธุรกิจสายมูกันหน่อยเอาจริงนะหลังจากที่จีนเขาเปิดประเทศ แล้วเขาก็มาบ้านเราธุรกิจสายมูนี่กลับมาคึกคักนะ โดย เฉพาะทางพื้นที่ภาคเหนือคือเขานิยมอะไรบ้างล่ะ เครื่องรางของขลัง เออแล้วก็พวกพระเครื่อง โดยเฉพาะอะไรที่ทำให้ช่วยเสริมเรื่องเกี่ยวกับพวกเมต ครับ อือฮึ ใช่ ฮะ ครับอะฮะ อะฮะ

เจอโควิด สิบเก้า ไปนี่โอ้โห มันไม่ไหวเลยอะค่ะ แล้วพอหลังจากที่เอ่อหลังจากที่ทุกอย่างมันคลี่คลายเนี่ยลูกค้าก็กลับเข้ามานะนี่ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีเลยแหละส่วนใหญ่เขาก็จะมาหาพวกเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลจากไทยเอาไปบูชาจะได้ทำธุรกิจแบบปังๆแล้วก็มีคครับ วามเป็นสิริมงคลด้วยเลยถามไงว่าพี่คะพี่คะชาวจีนอะ
ที่สุด หยิบให้ดูเลย นี่พระผีเสื้อหรือเทพพมรจำแรงนั่นเองค่ะ เห็นไหมคุณผู้ชมนี่แหละครูบากฤษณะเนี่ยนะ คือเขาบอกว่ามันมีความเชื่อ อันนี้คือเทพพมรจำแรงครูบากฤษณะนะคะ มีเชื่อทางความเชื่อทางพุทธคุณ เสริมเรื่องของความรัก เมตตามหานิยม เจรจาค้าขาชอบอะไรฮะ ครับ ยดี เสริมโชคลาภประกอบธุรกิจก็จะสำเร็จร่ำรวย หนุนการเงิน

งนิยมพระเครื่องมากขึ้นนะคะ อย่างพระสมเด็จพระปิดตา เขาจะไปหาพวกความรู้เกี่ยวกับพวกพระเครื่อง วัตถุมงคลเครื่องรางของขลังต่างๆก่อนไงคะ แล้วอายุเนี่ยอายุก็จะประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบ ปี เดี๋ยวลองฟังเจ้าของร้านเขาหน่อยไหมคะ ความเชื่อของคนจีนอะไรบ้างนะคะ ครับอ่าฮะคือเขาความเชื่อของคนจีนเนี่ยเขาจะให้ความเชื่อถือเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยคุ้มครองเขาได้แล้วก็เรื่องธุรกิจ

พวกเครื่องรางของขลังที่บ้านเราเหมือนกัน
ลูกค้าชาวจีนมากันมากกว่าครึ่งเลยนะคะ